นอกเหนือจากเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลนะครับในลีกของยุโรปแล้วก็ในทวีปเอเชียที่เป็นรายการที่น่าสนใจแล้วครับ
เรื่องราวของการฟุตบอลไทยก็มีการเตรียมทีมของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่นั้น
เกมนี้นั้นมีประตูเดียวเกิดขึ้นครับแล้วเป็นเจ้าถิ่นบางกอกกราส
นาที สามสิบห้า ครับจากจังหวะที่พิชิตเกษโรนั้นกระชากบอลเข้ามา
แล้วก็จ่ายให้กับดาโก้ทาเชฟสกี้ วิ่งแปรเข้าไปครับ
กับการอุ่นเครื่องของบางกอกกราสเหนือทีมจากญี่ปุ่นเอาชนะไปได้
ส่วนความเคลื่อนไหวครับของพร้อมพลการสำโรงนะครับ
ความที่เราทราบกันที่สถานีตำรวจภูธรจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาว่าถูกทางพร้อมพงษ์การสำโรงศูนย์หน้าทีมโคราชนะครับในศึกไทยลีก
บุกรุกเข้าไปในบ้านพักภายในเขตอำเภอเมือง

ตัวเธอนั้นก็สามารถหนีรอดมาได้แล้วก็ไปแจ้งความไว้เป็นหลักฐานครับ
นักศึกษาคนนี้ยอมรับนะครับว่ารู้จักกับพร้อมพงศ์มาก่อน
ฐานะที่เป็นเพื่อนกับแฟนสาวของนักเตะด้วย
ซึ่งตำรวจได้ออกหมายเรียกนะครับ
ทางพร้อมพงศ์ให้รับทราบข้อกล่าวหาฐานบุกรุก
เคหาสถานในยามวิการแล้วก็กระทำอนาจารย์ผู้อื่น

เริ่มอาชีพค้าแข้งกับเทโรนะครับ
ล่าสุดก็ย้ายไปเล่นกับทางอุดรธานี

แล้วก็กลับมาเล่นให้กับนครราชศรีมาอีกครั้งหนึ่ง

เพราะว่าล่าสุดนั้นพันตรวจเอกวิทยานิไซโยกผู้จัดการทีมนครราชศรีมาหรือว่า สวัสดิ์แคทนะครับ
ได้ทราบเรื่องดังกล่าวแล้วแล้วก็จะเรียกนักเตะมาสอบถามข้อเท็จจริง
พร้อมยืนยันนะครับจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ซึ่งหากนักเตะนั้นทำผิดจริงต้องดำเนินคดีไปตามขั้นตอนของกฎหมายครับ